มาดูเรื่องที่โอ้โหต้องบอกว่า
สะเทือนโลกโซเชียลสะเทือนโลกหน้าจอกันเลยนะคะ
ดราม่าของผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ลูกสอง
ทำงานเป็นแม่บ้านล้างจานได้เงินวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยสามสิบบาท
บอกว่าเงินไม่พอไม่พอซื้อข้าวไม่พอซื้อของ
ไม่พอซื้อรองเท้าให้ลูกทั้งสองไปโรงเรียน
เดินผ่านห้างเห็นกระถิ่นที่มันมีแบงค์ธนบัตรนะคะ
ติดอยู่หลายพันบาทมันเกิดกิเลสขึ้นในใจ
หยิบมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทโดนตำรวจจับ
เรื่องราวดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มันเกิดขึ้นจากการนำเสนอของร้อยตำรวจโทจตุรงพรมบุตร ครับ
เขาเป็นรองสารวัตรสอบสวนสนบังซื้อค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้นะเนี่ยภาพเนี่ยบอกว่าเป็นดราม่าของผู้ต้องหารายนึง
เขาบอกว่าเธอไปหยิบเงินจากต้นกระถิ่นที่เสียบอยู่ในห้างสรรพสินค้าบริเวณแยกสะพานควาย
ร้อยตำรวจโทจตุรงค์บอกว่าวันเกิดเหตุคือเย็นอังคารสามกันยายน
มีคนแจ้งมาว่ามีผู้หญิงคนนึง
ขโมยเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทจากต้นกระถิ่นที่มันวางอยู่กลางห้างเนี่ย
แล้วกำลังถูกนำตัวมาที่สอนอบางซื่อเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสี่ปี
พอมาถึงปุ๊บก็มีการสอบสวนกันนะคะ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าขโมยเงินจริงค่ะ
แต่ทำไปเพราะความจำเป็น
ต้องซื้อข้าวต้องซื้อนมซื้อรองเท้าให้ลูกทั้งสองคนไปเรียนหนังสือ
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านล้างจานวันละสามร้อยสามสิบบาทมันไม่พอ
บาทเดือนนึงเนี่ยเก้าพันเก้าร้อยบาทนะคะ

จังหวะเดินผ่านต้นกระถิ่นในห้างเห็นเงินปักอยู่หลายพันบาท
กิเลสมันเกิดขึ้นในใจเธอควักมาหนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ห้างจับตัวได้
คือในใจของเธอเธอคิดไว้แบบนี้ขอยืมก่อน
ใช้คำว่าขอยืมก่อน เดี๋ยวหมุนคืน ขอยืมก่อน
เดี๋ยวเอามาคืนให้เธอทำแบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ
บอกครั้งที่แล้วเธอก็ขอยืมแบบนี้แต่เธอก็ไหว้ก่อนนะ
บอกว่าคุณพระคุณเจ้าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้นะ
และเธอก็ทำเป็นครั้งที่สองแต่ครั้งนี้ถูกจับ
เรื่องการกระทำผิดของเธออาจจะไม่ได้ดราม่ามากนัก
เพราะคนก็ รู้ว่าเธอกระทำผิด ทำผิดก็ต้องรับผิด ใช่ คือ
ถูกต้องคือทุกคนมีเหตุจำเป็นในชีวิตทุกคนมีภาระต้องรับผิดชอบเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นการขโมยของยังไงก็เป็นสิ่งที่ผิด

ซึ่งจริงเขาบอกว่าตัวแทนห้างมีการเจรจากับผู้หญิงคนนี้แล้ว
แต่ว่าห้างยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เรื่องดราม่าที่ว่าเนี่ยนะคะ
มันเกิดหลังจากที่เธอถูกแจ้งข้อหารักทรัพย
แล้วโดนจับเข้าไปในห้องขังของโรงพัก
แล้วลูกทั้งสองคนของเธอมา
ลูกชายวัยสิบห้าปีกับลูกสาววัยสิบสี่ปี

ลูกชายคนโตถามแม่แบบนี้ค่ะว่า
แม่ขโมยเงินทำไมแม่ทำไปทำไม
ไหนแม่สอนตลอดไงว่าต่อให้เราไม่มี
เราก็อย่าไปขโมยเงินคนอื่น
และผู้เป็นแม่ก็เนี่ยแหละฮะ
เกาะรุกงร้องไห้

จตุรงค์บอกว่าผมก็แทบไม่ไหวเหมือนกัน

สงสารเด็กสงสารผู้เป็นลูก
แม่ก็เอาแต่ร้องไห้ขอโทษลูกอะค่ะ
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ

สารตัดสินให้แม่คนนี้ต้องจ่ายค่าปรับ ห้าพัน บาท
ถ้าไม่มีเงินต้องทำงานบริการสังคม
ทดแทนค่าปรับเป็นเวลาสิบวันวันละสี่ชั่วโมง

ก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กรับบริจาค
มีคนที่เป็นมีชาวเน็ตน้ำใจงามหลายคนนะคะ
เขาก็สงสารครอบครัวนี้โอนเงินมาให้
แล้วก็มีหลายคนชื่นชมตำรวจท่านนี้ด้วย
ก็มีการจ่ายค่าปรับกันไปแล้วทีนี้
ราม่าตอนที่แม่ติดคุกยังไม่จบ
เพราะมีเรื่องราวที่เล่าจากปากของลูกทั้งสองคนออกมา

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวเราค่ะ
ก็ไปพบกับลูกสาวคนเล็กของแม่

น้องบอกว่าวันอังคารที่สามกันยายนวันเกิดเหตุเนี่ย
นอนรอแม่เลิกงานกลับบ้าน
อยู่เพื่อนที่โรงเรียนก็โทรศัพท์มา
บอกค่ะว่า แม่โดนจับ

งงมากว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เลยรีบไปโรงพักกับพี่ชาย

จับแม่หนูเข้าคุกทำไมทำแบบนี้ทำไม
ควักเงิน๑๖๐บาทยื่นให้ตำรวจเดี๋ยวนั้นเลย
บอกว่าเอาเงินไปเลยหนึ่งร้อยหกสิบบาทปล่อยตัวแม่หนูมา

และเด็กวิ่งมาด้วยเท้าเปล่านะคุณ

ก็เธอบอกว่าเธอรีบมาอยากมาเจอแม่นะครับ
แล้วก็ไม่มีรองเท้าจริงคือไม่มีรองเท้าแตะ

เอาเงินหนึ่งร้อยหกสิบที่มีอยู่ติดตัวเนี่ยยื่น

เด็กบอกว่างั้นขอเข้าไปนอนในคุกกับแม่ได้ไหม

เพราะทุกคืนนอนกอดแม่ทุกคืนเลย

เสียงเด็กหน่อยครับ แม่ทำผิดอะไร
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แม่อยู่คนเดียวมันเหงาค่ะเพราะว่า
ปกติเราจะนอนกับแม่แต่ว่าแม่ไปอยู่ใน
ห้องค้ำมันก็เหงา หรือว่า

ว่าเขาไม่ให้เข้าไป อืม แล้วหลังจากนั้นหนูทำยังไงต่อคะถ้าเขาไม่ให้แม่หนูเข้าไป ไม่ให้แม่เข้าไป
ก็ทำกับข้าวให้แม่ค่ะ ทำข้าวไข่
เจียวทำข้าวไข่เจียวให้แม่กินค่ะ แล้วก็เอาไปให้แม่ แม่เป็นโรคเกาต์ค่ะ เพราะว่าแม่กินยาเยอะไปแล้วก็แม่ป่วยด้วยค่ะ แม่แม่ต้องเดินแล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วย เนี่ย
กลับไปที่บ้านด้วยเงินที่เหลืออยู่ในมือแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ตัดสินใจไปซื้อไข่ไปทอดไข่เจียวมาให้แม่กิน
กลัวแม่ไม่มีกินก็เอามาให้ที่โรงพัก
แม่ก็บอกโอเคขอบคุณมากขอบใจมากลูกนะครับ
แล้วพอตอนเช้าเด็กมาที่โรงพักเด็กก็ถามแม่
เมื่อคืนข้าวไข่เจียวเป็นยังไงบ้างแม่รีบตื่นเลยนะ
เด็กรีบตื่นมาเลยบอกว่ากลางคืนนอนไม่หลับคิดถึงแม่
เอาเสื้อแม่มาใส่กับหมอนแล้วก็กอดไว้ทั้งคืน
เพราะทุกคืนเรานอนด้วยกันนะครับแล้วตอนเช้าก็รีบมาหาแม่
ข้าวไข่เจียวเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
จริงแล้วแม่กินไม่ลงนะแม่ไม่ได้กินข้าวไข่เจียวนั้น
แม่เอาให้เพื่อนผู้ต้องขังกินเพราะแม่บอกว่ามันกินไม่ลง
มันจุกอยู่ที่อกลูกทำมาให้แต่ก็ต้องตอบลูกไปว่าอร่อยจ้ะลูก
ก็เลยบอกลูกไปอย่างนั้นนะครับตำรวจควบคุมตัวแม่ได้หนึ่งวันเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นสามคน
อาจจะใช้สติ๊กเกอร์เบลอหน้าไว้นะคะนั่นคืออย่างที่บอกว่า
มีคนโอนเงิน ห้าพัน บาท ช่วยครอบครัวนี้จ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้ว
แม่ได้รับการปล่อยตัวแล้วฝากขอบคุณผู้มีอำนาจผู้ใจบุญทุกคนด้วย
ทำให้เขาได้กลับไปอยู่กับลูกอีกครั้งหนึ่ง
เขาสัญญานะคะว่าเขาจะช่วยกันทำมาหากินจะประหยัดอดออมเก็บเงิน
เพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องของการเงินแล้วก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
คือจะไม่เป็นโจรอีกบอกว่าจะไม่เป็นโจรอีกนะครับ
แล้วก็บอกว่าทุกวันนี้คือมันลำบากจริง
ทุกวันนี้ลูกได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือไม่ก็กินข้าวเปล่า
โดยที่ไม่มีเนื้อไม่มีกับอะไรสักชิ้นเลย นะครับ ค่ะ